ชาวราศีตุลความรักคนโสด
ระวังการขัดใจกับเพื่อนต่างเพศนำเรื่องร้อนใจมาให้

ให้ระวังการเข้าใจผิดกันด้วยเรื่องการพูดการเจรจา
หรือกิริยาท่าทีที่แสดงออก
ทำให้เข้าใจผิดกันเข้าใจผิดกันได้ง่าย
สุขภาพสุขภาพไม่ค่อยดีระวังปัญหาเรื่องกระเพาะอาหาร
เกิดอาการกรดไหลย้อนบ่อยและให้ระวังเรื่องที่เกี่ยวกับช่วงคอ
โรคทางเดินลมหายใจ โรคภูมิแพ้ หรือพลัดตกหกล้มให้มากขึ้น
การเงินธุรกิจติดต่อจะนำเงินทองผลประโยชน์เข้ามามากขึ้น
ผลประโยชน์รายได้ทั้งหลาย รายได้มักช้ากว่าเวลาที่ควรจะได้รับ
ทำให้เงินสะดุดบางจังหวะ
การงานมิตรสหายเพศชายจะเข้ามาใกล้และมีบทบาท
นำความสำเร็จทางการงานและผลประโยชน์มาให้
แต่ไม่นานก็จะมีปัญหาขัดแย้งขัดใจกันตามมา
และความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ยังไม่ค่อยมี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์